เราเอาใจธาตุหมาหน่อยหมาโชว์สเต็ปเต้นตีรังกาได้ด้วย
ไปดูภาพเลยอ่าไปดูเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อะไรนี่ฝึกกายกรรมหมาเปล่า
ฝึกยังไงนี่ดูดิ ขอโทษตีรังกาสวยมากด้วยใช้คำนี้
นึกถึงนึกถึงตุ๊กตาหมาสมัยก่อนที่ใส่ใส่ลานใส่ลาน
แล้วมันกระเด้งตีรังกามันตีแบบนี้ดูดิเฮ้ยมันทำได้ยังไง
ฝึกยังไงดีกว่า ให้บ๊อบบี้เหรอ? อย่าฝึกได้บ้างอย่างนี้จังเลย
ถูกต้องอันนี้คือชีวาว่าสามตัวโชว์ลีลาตีรังกาติดต่อกันหลายตลบ
ไม่รู้มันเวียนหัวหรือเปล่านะเจ้าของเขายืนให้จังหวะตบมือออกคำสั่ง
ตบปุ๊บปุ๊บมันก็ทำนะฮะคนที่ผ่านไปผ่านมาอึ้งไปหมดเลยเฮ้ย
หมาทำแบบนี้ได้ บางคนก็นำโทรศัพท์ไปถ่ายภาพถ่ายคลิปความเก่งของเจ้าตูบทั้งสามตัว
แก๊งตีรังกาตัวนี้เอาไว้ได้นะครับหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปแน่นอน
คนในโซเชียลฮือฮามากยอดวิวตอนนี้ทะลุสองล้านไปแล้ว
ส่วนใหญ่ก็คืออยากฝึกให้หมาที่บ้านเก่งแบบนี้จังเลย
จริงเออทำยังไงฮะแต่หมาผมอ้วนมันตีรังกาไม่ได้หรอ

ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเสียงเนี่ยจะไม่ได้เป็นเสียงเฮ่

นะครับ อ้วน
มาฝากให้เป็นแบบเบาสมองหน่อย